เรื่องของรอยสักนะฮะรูปร่างต่างนั้นตอนนี้นะครับ
มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมเข้ามาในบ้านเรา
แล้วก็มาให้หมอบ้านเราศักยันต์ให้หน่อย
เอาเป็นรูปของนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

ไม่ว่าจะเป็นตำนานอย่างการ์ตูนของนารุโต
หรือว่าตำนานของญี่ปุ่น
จิ้งจอกเก้าหางถือว่าเป็นสัตว์หางที่มีพลังสูงที่สุด
เป็นพลังไฟมีวิชาอาคมนะครับ
และที่สำคัญคนจีนที่เขามาศักดิ์ในบ้านเรา
เขาบอกว่าเขาอยากได้เรื่องของเมตตามหานิยม
นี่อันนี้หน้าทองใช่ไหม
แล้วก็มีศักดิ์เป็นรูปจิ้งจอกเก้าหางแบบนี้

เป็นภาพหญิงสาวในอริยบทต่างกับอาจารย์ศักยันต
พร้อมรอยสักชนิดต่างและการนำทองคำเปลวมาติดทั่วใบหน้า
และการทำพิธีกรรมต่างตามความเชื่อ
สาวจีนนิยมมาในบ้านเราเหลือเกินนะครับ

โดยระบุไว้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
นิยมทำพิธีกรรมและเรียนวิชาทางศัยศาสตร์
กับอาจารย์ท่านต่างในประเทศไทย
คือถึงกลับมาเรียนเลยแหละนะครับ
และก็ที่นักท่องเที่ยวนิยมศักดิ์มากขณะนี้ก็คือ
นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมนั่นเองครับ

และตำนานของการศักยันต์จิ้งจอกเก้าหาง
เราก็เดินทางไปยังสำนักศักยันต์

ตั้งอยู่ในซอยอุดมทรัพย์ย่านสายไหมของอาจารย์เคนะครับ
หรือว่าอาจารย์วรพบนาสมฝัน
อาจารย์เคก็เล่าให้ฟังว่าเปิดสำนักศักยันต์มาได้ประมาณสองปี
ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นวิศวกรของบริษัทแห่งหนึ่งเลยนะ
แต่เบื่อเบื่อนายกับการทำงานเป็นลูกจ้าง
เลยตัดสินใจครับไปร่ำเรียนวิชาการศักยันต์และอัคระต่าง
จนกระทั่งได้มีโอกาสไปศักยันต์ที่ประเทศจีน
เดี๋ยวนี้คือหมอศักยันต์เขาเดินทางกันบ่อยนะคุณ
ไปกันเลยนะฮะไปศักยันต์ที่ประเทศจีน
คือนัดกับลูกค้ากันไว้ก่อนเลยบางทีนะ

อ๋อนึกภาพใช่นะฮะจากนั้นชาวจีน
ที่ศักดิ์รูปนางพญาจิ้งจอกเก้าหางก็มาทำพิธีเพิ่มอัคระ
อาจารย์เองก็สงสัยว่ารูปจิ้งจอกเก้าหาง
ส่งเสริมเรื่องใดเพราะเหมือนการ์ตูนที่เรื่องหนึ่งเคยดูมา
แต่ชาวจีนบอกว่าเป็นความเชื่อมานานแล้วเกี่ยวกับนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยม
ถ้าใครเคยดูการ์ตูนนะคุณนาบรูโตะคุณเคยดูไหม?
เขาเป็นเรื่องราวจริงแล้วเป็นตำนานนะ
เป็นตำนานปรำปราโดยอิงตำนานของญี่ปุ่นเป็นต้นแบบ
จนเกิดเป็นการ์ตูนเรื่องนาบรูโตะ
คือไม่ได้เป็นการ์ตูนอย่างเดียวไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดขึ้นมา

ใช่ฮะก็จะเป็นสัตว์หางตั้งแต่สัตว์หางที่มีหนึ่งหาง
ไปจนถึงเก้าหาง แต่อยู่ในตรามนสะกดของนารูโตะนะ อ่า ค่ะ อืม
ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะฮะผมก็หาข้อมูลเอามา
คิวบิเป็นจิ้งจอกควบคุมไฟ
สะบัดขนทีเป็นลูกไฟออกมาเลยนะ
แล้วก็สร้างลมธอนาโดจากแขนได้
แล้วก็อยู่ในตรามนสะกดที่ท้องของนาบรูโตะ
ใช้จักระไฟแล้วก็เชื่อว่าสัตว์หางรูปแบบจิ้งจอก
มีพลังมากที่สุดในบรรดาสัตว์หางทั้งหลายแหล่
มีถึงเก้าหางด้วยซึ่งหมายถึงปริมาณจักระและก็ระดับของวิชาคาถาอยู่ในระดับสูงสุด
นี่ในตำนานนารูโตะแล้วก็อิงตำนานของญี่ปุ่น
แต่คนจีนเขาบอกว่าเป็นเรื่องนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

แล้วก็ชาวจีนก็จะมาเมืองไทย
จึงมาศักยันต์รูปนางพญาจิ้งจอกเก้าหางกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับผู้ที่ศักดิ์ต้องเสียค่าครูตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ขณะที่มีล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
ให้เช่าบูชาในราคาหลักพันบาท
เอาฟังเสียงอาจารย์เคเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
พูดถึงคนที่เจ้าเล่หรือเป็นคนที่แบบว่าใช้เสน่ห์ในการยั่วยวน
เขาจะบอกว่านางจิ้งจอกนางจิ้งจอกน้อย
หรือว่าจิ้งจอกเจ้าเล่คือเป็นคำพูดติดปากของเขา
ก็คือมันมีมายาวนาน
ในตำนานของเขาเนี่ย มีทั้งที่เป็นเทพปีศาจ
มีทั้งในส่วนที่เป็นดีและไม่ดี
แต่ที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของความสวย
ความสวยแล้วก็ความมีเสน่ห์
อาจารย์เนี่ยกำลังทำธุรกิจ
หรือว่าหากินกับความเชื่อของประชาชนหรือเปล่าครับอันนี้
ถ้าถามอาจารย์ มันต้องบอกว่าในความคิดเห็นของใคร
ความคิดเห็นของคนอื่นอาจารย์ห้ามไม่ได้
ความคิดคนอื่นก็คือความคิดคนอื่น
ความคิดของเราเราทำจริงหรือเปล่าล่ะ
ถ้าเราไม่ได้ทำเราจะต้องไปกลัวอะไร
ก็เป็นเสียงของอาจารย์เคเล่าให้ฟังนะฮะ
ขณะที่นางสาวพิชยาบุญใบลูกศิษย์ที่บูชาล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
ก็เล่าให้ฟังนะเธอขายของออนไลน์
ขายไม่ค่อยดีเลยจึงมาให้อาจารย์ช่วย
อาจารย์ก็แนะนำให้บูชาล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

หลังจากเธอนำไปบูชาแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทันทีนะฮะ

เราค้าขายเราต้องต้องมีเสน่ห์เราต้องรู้จักเหมือนกับลูกค้าจะติดเรายังไง
ไม่ใช่แค่สินค้าเราดีเราจะ present ให้ออกมายังไงให้
ให้คนเชื่อถือเชื่อใจเราและจิ้งจอก
คะเก้าหางก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์เมตตามหานิยม
ที่ที่คนบูชาแล้วก็ใช้ในด้านนี้ได้ค่ะ
เทคนิคของฟ้าเหมือนโพสต์ให้ติดตลกให้คนสนใจ
แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะคะ
แต่หลังจากที่บูชาแบบบังเอิญแบบอะไรก็ตาม
แต่ที่ที่ดนใจให้ฟ้าแบบบูชาจิ้งจอกเก้าหางไป
นั่นก็คือแบบพลิกกลับไปคืนนั้นแล้วมีออเดอร์
ออเดอร์ประมาณสี่ถึงห้าถ้าจำไม่ได้กี่กล่อง
แต่ว่าเป็นเงินประมาณ หกพัน บาทอะค่ะ คือคืนนั้นเลย

เราเชื่อเราศรัทธา

เธอก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ

ไม่เชื่อว่าการศักยันต์นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

จะช่วยทำให้ชีวิตของคนที่ศักดิ์และบูชานั้นดีขึ้น

และการวางแผนดำเนินชีวิตของแต่ละคนนะครับ
สวยดีนะคะ ในความคิดของหนูนะมันสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ถ้าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรอย่างนี้

ในความคิดหนูนะก็เหมือนแบบ
เอาความเชื่อของคนมาเหมือนมาเล่นหรือว่ามาอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างนี้มากกว่า
ด้วยความที่เขาเชื่อข้างในของเขาค่ะ
มันก็น่าจะทำแบบให้เขาแบบมีทัศนคติว่า
โอเคเขาศักดิ์มาแล้วเขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ถ้าแบบถ้าตามจริงก็น่าจะอยู่ที่ตัวของเขา
การปฏิบัติตัวของเขามากกว่า
แล้วก็ชาวจีนนิยมมาในบ้านเรามาศักดิ์กันเยอะขึ้น

เรื่องของการศักดิ์นางพญาจิ้งจอกเก้าหางนะครับ
ส่วนใหญ่ตำนานจีนเราก็ได้ยินนางพญาจิ้งจอกขาวนะ
เวลาเราดูหนังจีนนะละครจีน
ตำนานแห่งความรักนางพญาจิ้งจอกขาวกับคนหาฟืน
แต่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นโดยจางอี้โหม